วันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องนะครับจากกสทช.
โดยเฉพาะคนที่ทำสื่อออนไลน์ออกอากาศผ่านทางโซเชียลมีเดียต่าง
ต้องเตรียมความพร้อมเอาไว้ เพราะว่าหลังจากนี้ไปกสทชบอกว่าเดี๋ยวคุมเข้มแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับกสทชนั้นเตรียมที่จะดึงบรรดา
กิจการกระจายเสียงและก็กิจการโทรทัศน์ที่ได้ออกอากาศผ่านโครงข่ายต่างๆ
เฉพาะในสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์นะครับ
หลังจากที่บรรดาผู้ประกอบการธุรกิจทีวีดิจิทัลนั้น ประมูลใบอนุญาตมา
แล้วก็ต้องจ่ายค่าใบอนุญาตแต่ว่าสุดท้ายแล้วถูกแย่งรายได้โฆษณา
แบ่งส่วนแบ่งให้กับบรรดาสื่อใหม่เหล่านี้นะครับ
รองประธานกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
ก็ให้เหตุผลนะครับการกำกับดูแลกิจการที่เผยแพร่ภาพ
แล้วก็เสียงผ่านโครงข่ายอื่นๆ เพื่อสร้างความเป็นธรรมในการแข่งขันของธุรกิจสื่อ
โดยบอกว่าตอนนี้นะครับ ยังไม่มีการกำหนดขอบเขต
ประเภทของกิจการกระจายเสียงหรือโทรทัศน์ผ่านโครงข่ายอื่น
ขั้นตอนหลังจากนี้ก็คือตั้งอนุกรรมการซึ่งก็ประกอบไปด้วยสมาชิก สิบเอ็ด คน
ทำหน้าที่กำหนดหลักเกณฑ์และก็แนวทางปฏิบัติก่อนที่จะมีการประกาศใช้นะครับ
ที่จะเดินหน้าต่อไปได้อย่างมีคุณภาพนะครับ ในขณะที่นายสุภาพคลี่กระจายนะครับ ประธานชมรมผู้ประกอบการโทรทัศน์ทีวีดิจิทัลนั้นบอกว่าเห็นด้วยกับแนวคิดดังกล่าว เพราะจะทำให้เกิดความยุติธรรมต่อผู้ประกอบการที่ลงทุนเงินมหาศาลไปกับดิจิทัลทีวี หลังจากเม็ดเงินโฆษณานั้นก็ไหลไปอยู่ในสื่อออนไลน์หมด โดยที่สื่อออนไลน์ไม่ต้องเสียค่าใบอนุญาตเลย ซึ่งก็ต้องรอดูแนวทางปฏิบัติของกสทช.อีกครั้ง
ว่าจะกำหนดขอบเขตในการควบคุมสื่อประเภทออนไลน์อย่างไร
ด้านนางสาวสฤณีอาชวานันทกุลนะครับสมาชิกเครือข่ายพลเมืองเน็ต
เชื่อว่าปัญหาการละเมิดลิขสิทธิ์หรือปัญหาการแข่งขันทางธุรกิจ
ที่ผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลต้องเจอนั้น
สามารถแก้ไขได้ภายใต้ข้อกฎหมายหรือวิธีอื่นๆ พร้อมตั้งข้อสังเกตว่าการเคลื่อนไหวของกสทช.ในครั้งนี้อยู่นอกเหนืออำนาจหรือบทบาทหรือไม่นะครับ